วันนี้นะคะเรามาเกะกะกันบนเรือ
อยู่ริมแม่น้ำแม่น้ำอะไรนะพี่ แม่น้ำ ท่าจีนนะคะ
เอ้า คนขับคือใครคะเนี่ย

เรียกว่าพังงาครับ พังงาครับ อะไรนะ
ทำงานอยู่ภาคใต้

ขับรถรถไถที่บ้าน

ใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวใกล้ๆคือใกล้ก่อนวันหวยออกสมมติว่าออกวัน

ถามแม่ดีกว่า แม่งวดที่แล้วให้ตรงเป๊ะเลย สามีกับอ่าพ่อมีนางมาหา แม่ใหญ่

เชฟบะ
คุณชอบไหมครับไหมครับกู้ชา ชอบ

รู้จะมีเลขอะไรอะ
เลขท้ายรถมัน แปดสองสามอะ

ใครก็ไม่รู้เมียมันออกลูกในรถ